เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พร้อมด้วยทหารจากมณฑนทหารบกที่ สิบ
แล้วก็ชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนะครับกระจายกำลังลงพื้นที่นะครับ
ที่ปามระบอกเกรดหมู่สามตำบลทุ่งโพอำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีครับเพื่อไปปูพรมค้นหานางมณัฐสุดอารมณ์อายุห้าสิบสองปีครับ
เป็นชาวบ้านที่พัดหลงป่าเข้าไปตั้งแต่เที่ยงของวันเสาร์ที่ผ่านมา
ด้านนางสาวนัดกมลซึ่งเป็นหลานสาวของผู้สูญหายก็บอกนะครับว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณป้าเข้าไปเก็บผักในสวนของป้าเองครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กับป่ามระเบาะเกรดนะครับเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แต่คาดว่าคุณป้านั้นคงจะเดินเก็บผักจนเพลินไปหน่อยครับ
หลงกับสามีแล้วก็หาทางออกไม่เจอ ขณะที่นายเสมาผู้เป็นสามีก็บอกว่า
ภรรยาไม่เคยเข้าไปในป่ามาก่อนแล้วก็มีเพียงโทรศัพท์มือถือติดตัวไปเท่านั้น
เมืองต้นญาติโทรเข้าไปคุยกับภรรยาทราบว่าต้องกินน้ำประทังความหิว
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
เนื่องจากว่าน่าจะไม่มีสัญญาณหรืออาจจะไม่มีแบตโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ
เนี่ยเมื่อคืนนี้โทรแถวนี้ยังติดเลย ครับถึงตีหนึ่ง ครับ ยังติดอยู่ใช่ไหมถึงตีหนึ่งยังติดอยู่ อืม เข้าป่านี้มาบ่อยไหม ไหนแกไม่เคยเข้า ใกล้ๆทางนะอยู่ใกล้ๆสวน พอดีแกก็เข้ามาหาแกจะเดินมาหาผักแกบอก แกไม่เคยเข้า เพลิน น่าจะเดินเพลินไปหน่อยเพราะงั้น ผมก็ว่าแกเนี่ยแหละเดินเพลินไปแล้วก็หลง หลง ที่ไปที่มา
เมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับหลายหน่วยงานก็ยังคงกระจายกำลังกันออกค้นหาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าคือที่ป่าเนี้ยมันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่หลายพันไร่ยากมากต่อการค้นหานะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่พบรอยเท้าของผู้สูญหายแล้วนะครับอยู่ไม่ไกลจากจุดรวมพลแต่ว่า
เจอแต่รอยเท้าไม่เจอตัวครับจนกระทั่งใกล้ค่ำของเมื่อวานก็ต้องยุติการค้นหาไปเพราะว่ามันมืดแล้ว
แล้ววันนี้พอเช้ารุ่งสางขึ้นมาก็ปฏิบัติการค้นหาต่อนะครับ